สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนอยากที่จะไปกันเหลือเกินก็คือท้องทะเลอันสวยงามแบบนี้แหละครับและแน่นอนครับหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นเหมือนสวรรค์บนดินที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต่างไป
กันที่เมาดีฟครับแน่นอนเมื่อมีนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของขยะนั่นเองครับขยะปริมาณมหาศาลเหล่านี้คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเขามีวิธีการกำจัดอย่างไร
คำตอบดูจากกลุ่มควันที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้ครับ
มาลดีฟถือว่าเป็นหมู่เกาะที่ขึ้นชื่อว่าสวรรค์บนดิน
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกไม่นาน
สถานที่แห่งนี้คงอาจจะไม่ให้สวรรค์ของใครหลายๆคนแล้วล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีการสำรวจพบว่า
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ความสวยงามก็คือปริมาณขยะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
ขยะที่ถูกทิ้งในเกาะเมาดีฟมีมากถึงปีละ สี่ร้อย ตัน
ซึ่งขยะเหล่านี้นั้นก็ล้วนแล้วแต่มาจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบนเกาะนี่แหละครับ
เป็นเกาะที่มีชื่อว่าไทลาฟูชิไอซ์แลนด์นะครับ
ซึ่งเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันดีว่าเกาะขยะ
แน่นอนแล้วครับว่าในแต่ละวันนั้นก็จะมีขยะจากเกาะในระแวกใกล้เคียง
นำเอาขยะนั้นมาทิ้งไว้ที่นี่วันละจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว
และวิธีกำจัดขยะของเกาะแห่งนี้ก็คือใช้วิธีการเผาเนี่ยแหละครับ
ดังนั้นหากเรามองไปยังเกาะดังกล่าว เราจะเห็นกลุ่มควันโพยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถึงแม้ว่าจะเผากันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าขยะเหล่านี้ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยนะครับ
และดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำจนไม่อยากคิดเลยนะครับว่าในอนาคตมลภาวะทางอากาศ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยนะครับจะมีอัตราการปล่อยขยะลงสู่ทะเลเป็นจำนวนมาก
แต่ถ้าหากเรามาเปรียบเทียบกับเมืองไหนของเราแล้วยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ
เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเขามีการเก็บสถิติ
ประเทศที่มีการปล่อยขยะลงสู่ทะเลมากที่สุดในโลก
พบว่าประเทศจีนครับครองอันดับหนึ่งปล่อยขยะลงสู่ทะเลมากที่สุด
รองลงมาใกล้บ้านเราครับก็คือประเทศอินโดนีเซีย
อันดับสามเนี่ยนะครับคือประเทศฟิลิปปินส์

และอันดับหกนี่แหละครับเมืองไทยของเรา
แต่สิ่งที่น่าตกใจเกิดขึ้นครับ
ต้นปีที่ผ่านมามีการประกาศใหม่จัดอันดับใหม่ครับ
ปรากฏว่าเมืองไทยของเรานั้นจากอันดับหกตอนนี้
เลื่อนมาเป็นอันดับห้าแซงศรีลังกาแล้วนะครับ
จากการเลื่อนอันดับดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนักของเมืองไทยนะครับ

สิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาต่างๆที่ต้องตามแก้ไขอย่างต่อเนื่องแน่นอน

คนไทยต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามว่า
ถึงเวลาหรือยังที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังและยั่งยืน
เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์ความสวยงามของทะเลไทยให้อยู่คู่กับโลกของเราใบนี้ต่อไป